ก่อนหน้านี้เขามีข่าวข่าวหนึ่งที่บอกว่าอดีตทหารเกณฑ์อายุ สี่สิบเก้า ปีเสียชีวิต
ล่าสุดแม่เขาบอกว่าไม่จริงไม่ใช่แบบนั้น
ลูกเขาป่วยเป็นโรคเลื้องลามมานานนะครับ
เรื่องที่มันเกิดขึ้นนั้นต้องบอกว่าแม่เขาเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยกับทีมข่าวของเราก็คือนางอนงกัดทอง
แม่ของนายสมชายกัดทองอดีตทหารเกณฑ์วัยสี่สิบเก้าปี
เล่าถึงสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชายที่มีกระแสข่าวบอกว่า
แล้วมีการแชร์เรื่องราวกันกว้างขวางมากในโซเชียลต่างนานาว่าเนี่ยนะตายเพราะฝุ่นนะครับ
นางอนงยืนยันลูกชายมีโรคประจำตัวป่วยเป็นเรื้อรังมานาน
และไม่เคยบอกที่บ้านเลยว่าเป็นโรคอะไร
ซึ่งมักจะมีอาการปวดศีรษะแน่นหน้าอกจนกระทั่งเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
ลูกชายบ่นบอกว่าปวดหัวและขอตัวไปนอนก่อนและสุดท้ายก็เสียชีวิต
ซึ่งตัวเธอเองก็ไม่เชื่อว่าตามที่ข่าวแชร์กันไปว่าเป็นเรื่องของฝุ่นละออง
ยืนยันว่าที่ลูกเขาตายเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของฝุ่นเลยนะครับ

ยังหนุ่มอยู่ยังหนุ่มอยู่จากภาพที่เราเห็นนะฮะซึ่งทางด้านของคุณแม่เนี่ยยังฝากบอกด้วยว่า
ตอนนี้นะคนในครอบครัวกำลังโศกเศร้าก็เลยไม่อยากให้มีข่าวแชร์ไปว่าเป็นเรื่องของฟงของฝุ่นอะไรของลูกชายนี่แหละ
วอนว่าคือข่าวเนี่ยก็ต้องเสพอย่างมีสติด้วยนะก่อนที่แชร์ออกไป
ว่ามันทำให้ครอบครัวเขาก็แบบเสียใจอยู่แล้วนะครับ
ขณะที่ทางด้านของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชนบุรี
บอกว่านายสมชายเนี่ยอาจจะเสียชีวิตจากโรคบางอย่าง
ที่เป็นการแบบเกิดขึ้นอย่างเฉียบพลัน
โดยกลุ่มเสี่ยงโรคนี้ส่วนใหญ่เป็นเด็กผู้สูงอายุ
และผู้ป่วยโรคปอด
เพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของทางเดินหายใจโดยตรงนะคะ